มาตามกันต่อเรื่องของภาพยนตร์ที่กำลังถูกพูดถึงอยู่อย่างมากเลย
สำหรับโฮมสเตย์นั่นเองจะเกิดอะไรขึ้น

มีทีมนักแสดงแล้วก็คนบันเทิงมาร่วมงานกันเพียบเลยค่ะ
บอกเลยว่าต้องติวเข้มเรื่องของทักษะการแสดงเป็นพิเศษนะคะ
ว่าเดี๋ยวต้นปีเนี่ยเตรียมจะเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้ว
ไปออกงานอีเวนต์ต่างดูสวยโดดเด่นขึ้นไม่แบ๊วแล้วนะ
ออกแนวเซ็กซี่ขึ้นอะไรยังไงจ๊ะไปถามเชอปรางค่ะ
ก็เรียกว่าเหมาะกับบทบาท
อีกอันหนึ่งที่เชอทำเป็นนักแสดงด้วยค่ะ
ได้มีโอกาสเลือกชุดเองไหมคะหรือว่าจะมี
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ชื่อสไตล์เชอจะค่อนข้างเลือกไม่เป็น

แล้วก็ความสวยงามของชุดแล้วก็ความเหมาะสมของแต่ละงานใช่ไหมคะอ๋อถ้า
ความเป็นตัวตนของเชยคือเสื้อยืดกางเกงยีน

ชุดแบบนี้คือแบบโอ้โหไม่รู้จะมีโอกาสได้ใส่ประมาณนี้อีกหรือเปล่า
ก็ดูลุคไหนก็น่ารักสดใสอยู่ดีนะคะ
แต่ว่าดิฉันแอบเห็นลุกกลับบ้านตอนที่เขาไปกอดกับน้องปันหลังเวทีนะ
เชอปรางใส่เสื้อแขนยาวเป็นสไตล์เธอเลย
คือเปลี่ยนจากลุคเซ็กซี่เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นลุคตัวเอง

ก็เวลาทำงานเนาะกับเวลาเป็นส่วนตัวเนาะ

ร้องห่มร้องไห้เออเป็นซีนอารมณ์กันนะคะ

ก็ไปพิสูจน์นะคะฝีมือเธอในโรงภาพยนตร์แล้วกันนะจ๊ะ